ให้ป๋าตั้งใจทำอย่างที่ทำนั่นแหละ ไม่ไม่ได้พูดว่าให้ตั้งใจทำมากกว่านี้หรอกตั้งใจทำอย่างที่ตั้งใจเพราะดวงชะตานี้ดาวความขยันและรับผิดชอบมันสูงสุดในชีวิตอยู่แล้วถ้าจะเอาอะไรเอาจริงเนี่ยนะ มันคนอย่างพวกเราเนี่ย อืม ตอนนี้กำลังจะทำโรงงานขนมเปี๊ยะอยู่แล้วนะ เอาอีกแล้วเหรอ เอา
เอาแล้วเพราะว่าไม่ได้ลงทุนมากเครื่องของมีเก่าอยู่แล้วจ้างพวกกำลังเกณฑ์กองทัพมาอยู่
นี่ป๋า คนคนอย่างพวกเราอะ มันจะทำอะไรเนี่ยมันทำจากสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เคยมี
มันไม่เคยมีมาก่อนถูกต้อง ไหมไม่เคยมีเงินมาก่อน เราไม่เคยมีแต่เรามีความตั้งใจ ใช่ ใช่เออ เออ
มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและทำด้วยความรักมีความสุขที่เขาได้กินแล้วอร่อย
ถูกต้องเลยเนี่ย แต่ว่าครั้งแรกไม่ได้ตั้งใจ ทำแบบนี้ทำให้ดี
มันอยากทำต่อ อ่ามันสู้ อะอยากทำต่อแล้ว ใครชักเริ่มชักเริ่มเบื่อวงการแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันดีกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ย
นี้นะ ประเทพเนี่ยดูแล้วนะ จากนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนเมษาเนี่ย
รุ่งโรดมาก แล้วก็จะไปสะดุดติดขัดอยู่ประมาณสามเดือน
คือพฤษภามิถุนากรกฎานิดหน่อยหลังสงกรานต์เมษา
พฤษภามิถุนาสามเดือนนี้อย่าไปฟังใคร
อย่าไปเชื่อใครอย่าไปโอนอ่อนผ่อนตามใคร
มันจะมีเหตุปัจจัยมาเป็นวิบากแค่สามสี่เดือน
แล้วหลังจากนั้นจะรุ่งโรดยาวไปถึงสองสามปี
พ่อหมอพ่อหมอไม่ต้องห่วงเพราะแกไม่เคยฟังใคร
ฟังฟังยัง ยาม คนอื่นไม่ฟังแต่ว่าหมอ

บางทีเราไม่เห็นว่าเอออะไรจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วนะว่าจากนี้ไปจนถึงสงกรานดี
หลังสงกรานจนถึงกรกฎาเนี่ย

จะมีคนมาล่อลวงหลอกลวงชักจูง
หรือมีปัญหาเรื่องกฎระเบียบกฎหมายจะตั้งโรงงาน

ใช้การเจรจาทางละทางลึกคุยภายใน
ไม่ต้องเอะอะไม่ต้องโวยวายเพราะเราเป็นคนมีชื่อเสียง
ยิ่งอะไรบางทีเรื่องมันจะบานปลายไปกันใหญ่

เสร็จแล้วพอหลังจากกรกฎาคมเป็นต้นไปหลังจากนี้
ยาวไปสองสามปีรุ่งโรดรวยฟันทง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

องค์นี้ ได้ มอบให้ป๋า

เป็นพระอะไรฮะ พระเศรษฐีนวโกฏ

ยังใหม่อยู่เลยก็เพิ่งเมื่อปีที่แล้ว
ไม่ใช่ปีห้าสามเกิดแล้วใช้

กรอบกรอบใหม่ ป่ารู้ไหมทำไม

แล้วก็สร้างพระองค์ใหญ่ไปไว้ทุกทิศของประเทศไทย
เนื้อทองเหลือจึงสร้างพระนี้แจกจ้างแจกสร้าง

เรากองได้ไหม มันก็คงจะได้นิดหน่อยอะป๋า
ป๊าพวกเราเป็นกำลังใจให้นะ
เราชื่นใจมากเลยที่ได้เห็นป๋า

พวกเราก็เหมือนกันอยู่ตรงตรงตรงพวกจะให้มาตอนไหน

แวะไปหาป๋า ไปเลย เสร็จรายการต้องให้อะไร

อะไรลืมแล้ว ก็บัญชี
บัญชี บัญชีโอเค

ถามว่าครั้งเดียวหรือว่าทั้งชีวิต

ผมไม่รู้ตายปีไหนไง ไม่ใช่ แล้ว

ป๋าอย่ารีบตายก่อนละกัน เฮ้ยนี่
เดี๋ยวผมเป็นลูกชายมีสัจจะ

คนประจินต้องต้องต้องต้องพูดตรง

ครับผมถ้าวันไหนผิดวันหนึ่งต้องโทรมาแล้ว

เพราะว่าป่าเลี้ยงมานานแล้ว ใช่
เขาจะยังไงต้องเราต้อง ครับผม อันนี้เราขออนุญาตป่าไง ผมไม่ได้ไป

มันมีอัตราความเป็นตัวตนสูง

ผมไม่ได้ไปช่วยผาในฐานะ

จะไปทำอย่างไรจะซื้อกวางซื้ออะไร

สุดท้ายป๋า ครับ

เอาชีวิตป๋ามาเป็นกำลังใจให้พวกหนูหน่อย

เหมือนป๋าเหมือนกันทุกครั้งถ้าท้อเนี่ยบอกว่า
อย่าเริ่ม จะรู้เป็นไงจะเป็นคนคิดอย่างเงี้ย

ก็บอกแล้วไงคนเรามันจะไม่เหมือนกันทุกวันอย่างนี้หรอก

ไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนนี้บอกแล้วไงมันจะไม่เปลี่ยนแปลงแน่
ต้องจบถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยไปคิด

สมัยยุคพระเจ้าตากสินก็จะมีทหารขี่ช้างมาเดินกันทั่วเมืองแล้ว
มันเป็นยุคยุคไปแล้วเราจะรู้ไหมว่าเมื่อตอนยุคนั้นคนที่ว่าหยุดเสียไปเนี่ย
กี่พันล้าน คนทั่ว โลกเนี่ย ต่อยุคนึงต่อยุคนึงเนี่ย มันหมดไปขนาดไหน อืมใช่ ใช่
เราก็คือในยุคนี้เหมือนกันที่จะต้องหมดไปในยุคนี้ต่อไป
ต้องมียุคใหม่ขึ้นมาแน่นอนฉะนั้นว่าอย่าไปหวังอะไรมันมาก
ไม่มีใครอยู่ตลอด กาล อยู่ ค้ำฟ้าได้ คำฟ้า ได้ ถูกต้อง
เอาง่ายตั้งแต่รู้จักกับผู้ชายคนนี้เรารู้สึกได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะ
ไม่เคยคิดว่าจะมีอารมณ์กับผู้ชายคนนี้มั้ง
บางครั้งก็เกิดอารมณ์กับผู้ชายคนนี้บ้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือความกล้าหาญค่ะ ไม่เกิดนะเนี่ย
พอเห็นความกล้าหาญของป๋าพูดได้คำเดียวว่าทั้งรักเคารพแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่ป๋าทำ
ไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จในสายตาของพวกเราหรือในสังคมหรือเปล่า

ท่านผู้ชมฮะบางทีเราได้ยินคำว่าปรงปรง
แต่บางทีปรงมากไปโดยไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ใช่วิธีที่ดีนะฮะ
วันนี้ดาวของเราประเทศเนี่ยเราลุ้นเข้ากันมาเป็นสิบสิบปี
เราลุ้นว่าเขาจะเริ่มต้นอะไรใหม่เราลุ้นว่าธุรกิจเขาจะไปได้นานแค่ไหน
แต่ตลอดระยะเวลาเขาจะบอกตัวเองว่าปลงแต่ปลงแล้วไม่ใช่ไม่ลงมือทำอะไร
ทุกครั้งเมื่อเขาปลงเขาถอยห่างแล้วก็พร้อมที่จะตั้งหลักใหม่แล้วก็ลุกขึ้นมาอีก
แล้วก็พร้อมที่จะเจอความล้มเหลวข้างหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่สิ่งหนึ่งฮะเขาไม่เคยกลัวกับการที่จะเริ่มต้นใหม่
แล้วก็พร้อมที่จะอยู่กับวันนี้บางทีเรากลัววันนี้กันเกินไปหรือเปล่าฮะ
เรากลัวนะวันนี้จนลืมไปว่าวันนี้เราทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ผมเนี่ยเป็นหมอดูมาระยะเวลาหนึ่งก็ยี่สิบกว่าปี
เรื่องของโหรศาสตร์เรื่องดวงดาวเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นนามธรรมไม่มีตัวตน

ป่าเทพเป็นอีกหนึ่งตัวตนของคนมังกร ที่มีหลายคนที่เกิดในราศีนี้มีสถิติ
เช่นสมัครศูนย์ธรเวศก็มังกร

ทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนว่าอย่างนี้แหละ
บางทีกระแสของโลกก็ไม่ได้เข้ากับเขาเหล่านั้น
แต่ยังยืนหยัดอยู่และเป็นบุคคลประวัติศาสตร์แทบทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศกำลังจะทำในความเป็นประวัติศาสตร์
โดยสิ่งที่ทำนั้นก็ขึ้นกับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจและอยากทำ
และประการสำคัญสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วชื่นชมมาก
แล้วชื่นชมอย่างจริงใจรู้สึกดีคือการ เลี้ยง
วัวเลี้ยงควายเลี้ยงปลาเลี้ยงสิ่งต่างตั้งใจจริง
ผมก็เลยมีความสุขในวันนี้มากครับที่มาได้ มาเจอป่าเทพตัวตนจริงอีกครั้งหนึ่ง
เพราะผมอยากเหลือเกินที่จะได้ร่วมบุญและร่วมให้เป็นสะพานบุญไปต่อถึงประเทศ
เพราะนี่เป็นมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไปของประเทศว่า

มหัศจรรย์บางอย่างที่ทำด้วยความตั้งใจจะเกิดเป็นมหัศจรรย์มากขึ้น

และมาติดตามในบทต่อไปของป่าเทพครับ
และวันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ

วันนี้ทุกคนจะดีด้าเป็นพิเศษ

ร้อนแรง โตโน่ภาคินครับ
กับตามข่าวสาวคนนู้นสาวคนนี้สาวช่องเดียวกันสาวช่องน้อยสี
มีคุยครับแต่ว่าไม่มีใครพิเศษ
จะเป็นทุกข์มากกว่าถ้าเกิดว่า จะมาเป็นแฟนผม

ผมจริงใจทุกอย่างอยู่ด้วยรักแล้วผลเป็นไง
มันไม่ใช่แค่ฝัน ความเป็นจริงมันคือมีความจริง ความจริงในดวงชะตานี้ปัตตนิมรณะดวงชะตานี้ไม่สามารถแต่งงาน ไม่สามารถมีครอบครัวอย่างปกติของคนธรรมดาทั่วๆไปได้
โตโน่อยู่คนเดียวหรือต้องมีคู่
ที่จะต้องไม่แบ่งปันความรักนี้ให้ใครนอกจากแบ่งปันให้กับแฟนคลับผ่านบทเพลงเสียงเพลงไม่ใช่เอาใครมาอิงแอบแนบชิดแล้วก็บอกว่ารักที่สุดรักในโลกจริงจังคือความรักนี่คือความรักของผมหมดกันเลย
ความรักชนะทุกอย่าง เอาผมมาทำไม หมดสภาพ